แม่พุทธตานเอ๊ะหรือว่าจะเรียกเบลล่าดี
คนนี้สวยแล้วก็โสดมากค่ะคุณผู้ชมค่ะไปดูซะก่อนละกัน
นี่แต่ว่ามาคราวนี้นะสลัดลุคแบบว่าสบงสบายเนี่ยทิ้งไว้ก่อน
พักไว้ก่อนล่าสุดมาในบทแบบนางฟ้าเบลล่า จะน่ารักขนาดไหน

มันชุ่มฉ่ำหัวใจอะ สุดยอดเลยน่ารักจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

สาวเบลล่าเนี่ยแหละเพราะและนี่คือเป็นการร้องเพลง
คริสต์มัส on stage ครั้งแรกของเบลล่าเลยนะ แล้วเบลล่าลุคนี้คือแบบสวยหวาน
น่ารักที่สุดเลยคุณผู้ชมโดยหลังจากโชว์เสร็จ
เบลล่าก็มาอัปเดตเรื่องงานแฟนมิตติ้งพรมลิขิต
จะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้
เจ้าตัวบอกว่าโอ้โหพี่หนูตื่นเต้นมาก
อยากให้แฟนรอติดตามเลยนะ
โดยเฉพาะในพาร์ทความฟินกับพ่อฤทธิ์

เรียกว่าแบบภาษาวิรุแบบเจ้มจน

เข้มข้นไปเลยค่ะทั้งในจอแล้วก็ออนสเตจไปเลยนะคะ
ส่วนเรื่องดราม่าบัตรแพงคุณผู้ชม

ใช่ไม่ก็มีแฟนส่วนหนึ่งที่เขาแบบว่าพร้อม

วนเหมือนกันนะบอกว่า
ล่าบอกว่าให้รอดูอาทิตย์หน้าละกันค่ะ
เพราะฉะนั้นห้ามเปลี่ยนช่องให้ติดตาม
โดยหลังจากนี้เบลล่าแง้มว่าอาจจะไม่ได้รับงานเยอะมากนะคะ
เพราะว่าตั้งใจจะไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดอายุทยา

โดยเป็นความตั้งใจเดิมที่มีตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
ซึ่งก็งานติดต่อมาเยอะมากจริงแต่เบลล่าก็ขออนุญาตปฏิเสธไปนะคะ
คนที่ปฏิเสธไปอย่าโกรธเลยนะถือว่าทำบุญร่วมกัน

ซึ่งเบลล่าค่ะเชื่อด้วยว่านะการที่ได้ทำบุญบ่อย
รวมไปถึงได้ไปวัดที่จังหวัดอายุทยาเนี่ย
อาจจะเป็นบุญสัมพันธ์หรือเปล่า

แล้วก็ธนุบำรุงพระพุทธศาสนา

ปลุกกระแสให้คนรักวัฒนธรรมไทยไง

ไปฟังเสียงนางฟ้าเบลล่าหน่อยจ้า
เป็นความตั้งใจเอาไว้แล้วค่ะ

แต่ว่าก็เอายึดตามความตั้งใจเดิม

ก็คือเหมือนธนุบำรุงพุทธศาสนา
เผื่อจะแบบให้คนได้เข้าวัดกันมากขึ้น

อันนี้ก็คือเพิ่งทราบทีหลังเหมือนกันค่ะแล้วก็ทางพระ
อาจารย์ก็ก็บอกอยู่เหมือนกันค่ะว่าเออน่าจะมีความเกี่ยวข้องนะ ไม่งั้นคงไม่ได้มาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อว่ามันก็คงแบบมีบุญสัมพันธ์กันละค่ะพรหมลิขิตกับวัดนะคะ เอ็นดูนะคะ
กลายเป็นว่าพรมลิขิตกับวัดโอ้นะคะ แต่เขาปลุกกระแส
หลายอย่างนะนอกจากจะให้คนไทยเนี่ยเข้าวัดแล้วเรื่องอาหารอย่างนี้เห็น
ก็น่ากินหรือว่าจะเป็นการใส่ชุดไทยก็ปลุกกระแสกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปเลย
แต่เรื่องทำบุญคุณผู้ชมค่ะยังมีแฟนคลับไปตามทำบุญเยอะเลย